ไปดูเหตุการณ์ที่เพชรชบูรณ์กันคุณผู้ชมค่ะ
เรื่องนี้พี่สาวของผู้เสียหายมาร้องให้ช่วยติดตามคดีนะคะ
เพราะว่าน้องชายอายุสิบสามถูกวัยรุ่นนะคะห้าคนรุมทำร้ายจนสลบค่ะ
ก็แจ้งความแล้วแต่ว่าคดีก็ยังไม่คืบค่ะ
นี่เป็นเหตุการณ์ที่เราไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดกันก่อนค่ะ
คุณผู้ชมได้ดูภาพก่อนห้ารุมหนึ่งเป็นอย่างนี้ค่ะคุณผู้ชม
แล้วเด็กที่ถูกรุมเนี่ยก็คืออายุสิบสามปี
วัยรุ่นที่รุมเนี่ยอายุประมาณ สิบเอ็ดถึงสิบหก ปี ห้า คนนะคะคือลงไปนอนที่พื้น
แล้วก็ยังถูกกระทืบซ้ำจนสลบอะค่ะ
วันนี้พี่สาวของเขานะคะพี่สาวของเด็กชายเอเนี่ย
ก็มาร้องสื่อให้ช่วยติดตามคดี
เขาบอกเกิดเรื่องนี้ตั้งแต่สี่มีนาคมแล้วนะคะ
ก็ไปแจ้งความไว้ไว้แล้วนะคะที่สพวิเชียนบุรี

เด็กชายเอเนี่ยบอกว่าไม่เคยรู้จักกับวัยรุ่นกลุ่มนี้เลย
หน้านี้เขาขี่มอเตอร์ไซค์มากับมารับเพื่อนไปเตะฟุตบอลแล้วจู่
กลุ่มวัยรุ่นก็ขี่มอเตอร์ไซค์มาต่อว่าเขาเขาก็ขี่หนีออกมา
จนมาถึงลานอเนกประสงค์นี่แหละนะคะก็จะซ้อมเตะบอลกับเพื่อน
กลุ่มนี้ก็เดินมานะคะที่กลางสนามแล้วกระชากคอเสื้อ
แล้วก็เริ่มลงมือทำร้ายนี่แหละนะคะกระทืบจนหมดสติอยู่กับพื้น
เขาบอกเขาจำได้ด้วยว่ามีคนนึงใส่สนับมือต่อยที่ใบหน้า
มีอาวุธไหมจำได้ไหม เขาใช้สนับต่อยผม
ต่อยเข้าใบหน้า อ่าแล้วอาการตอนนี้นี่ยังเจ็บอยู่ไหม
ก็เจ็บตรงจมูกที่เขาต่อยเอาสนับต่อยหน้าผม จมูกมันแตก

ทำไมต้องโดนรุมทำร้ายจนสลบแบบนี้พี่สาวบอกว่า
อยากให้ตำรวจสพวิเชียนบุรีเร่งจับกลุ่มดำเนินคดีให้ได้ค่ะ
คือตอนนี้ก็อยู่กันอย่างหวาดภาวะกลัวว่ากลุ่มนี้จะมาทำร้ายอีกนะคะ
ทางทีมงานของเราไปสอบถามท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเพชรบูรณ์
เพื่อติดตามคดีให้นะคะตำรวจบอกไม่ได้เพิกเฉยค่ะ
ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการสอบสวนนะคะแล้วก็ติดตามกลุ่มผู้ก่อเหตุได้ทั้งห้าคนแล้วค่ะ
เรียกตัวมาพบพนักงานสอบสวนแล้วด้วยเป็นเยาวชนทั้งหมดเลยค่ะ
มีเยาวชนอายุ สิบเอ็ด ปี หนึ่ง คน สิบสาม ปี สอง คน สิบสี่ ปี หนึ่ง คน
และสิบหกปีอีกหนึ่งคนค่ะนี่คือรายละเอียดที่ตำรวจบอกนะคะ
ทั้งห้าคนก็รับว่าได้ร่วมกันทำร้ายร่างกายเด็กชายเอจริงค่ะ
ตอนนี้ตำรวจบอกว่าต้องรอใบชนสูตรบาดแผลของผู้บาดเจ็บ
เพื่อใช้ในการประกอบการแจ้งข้อกล่าวหากับผู้ต้องหานะคะ
ทางด้านพี่สาวคนเจ็บก็บอกว่าหลังจากมีประเด็นเรื่องนี้ออกไป
ก็รู้สึกสบายใจขึ้นเพราะหลายฝ่ายก็ยื่นมือมาให้ความช่วยเหลือ
แล้วก็เชื่อว่าทางคดีก็น่าจะมีความคืบหน้าขึ้นค่ะ